ตรวจสอบกันต่อว่าคุณลุงขี่รถจักรยานยนต์มาอย่างไร
ถึงพุ่งไปชนรั้วโรงเรียนได้นะครับอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พยาวนะครับ
คือตำรวจสพจุนจังหวัดพยาวรับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์
ฉลับลงข้างทางจนมีผู้เสียชีวิตครับบริเวณถนนบ้านศักดิ์ทอง
ข้างโรงเรียนบ้านสักทุ่งแล้วเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
กู้ชีพกู้ภัยควนอูนะครับที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์
อนด้าคลิกสีดำขาวล้มเสียหายทั้งคันแล้วฮะ
สภาพพุ่งชนบริเวณประตูด้านข้างและเสาประตูรั้วของโรงเรียนบ้านศักดิ์ทุ่งนะครับ
ส่วนคนเนี่ยเสียชีวิตนะฮะก็คือคุณลุงประจวบอินสุวรรณอายุหกสิบห้าปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่ข้างประตูรั้วสภาพศพบาดแผลที่ศีรษะด้านหน้า
แล้วก็ด้านท้ายทอยแล้วก็แผลถลอกตามร่างกายนะครับ
สำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขับรถมาตามทางแล้วก็ฉลับลงข้างทางเอง
ทำให้รถมันพุ่งเข้าไปชนกับเสาประตูรั้วโรงเรียน
เป็นเหตุทำให้หัวของคุณลุงไปกระแทกทั้งเสาทั้งกำแพง
เสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุทันทีนะครับ